สมุทรปราการนะครับต้องบอกว่าโอ้โหทำไมหัวร้อนกันเหลือเกิน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเริ่มต้นจากการมองหน้ากันนะฮะ
หลังจากมองหน้ากันแล้วมันก็มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นครับ
หยุดเฮ้ยหยุด น้องหยุดอย่าทะเลาะกันไม่เอาไม่เอา พอ พอพอน้องพอ ตำรวจอยู่ไหนอะ
นี่ฮะเสื้อขาวนี่อยู่ดีนี่ชักมีดออกมา
อีกคนนึงก็วิ่งหนีเลยนะแล้วแบบบอกมาดิมาดิ
มาตัวต่อตัวแต่ในมือนี่ถือมีด

อ่าบอกเรียนที่ไหน โอ้โห นี่แล้ว

ใครจะมาไปนู่นแล้วนะอีกฝั่งหนึ่ง
ท่ามกลางความตกตะลึงของชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
เขาก็รู้จักนั่นแหละเขาตะโกนเรียกชื่อกันอยู่

บ่ายเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

สุดท้ายเนี่ยมันยังไม่จบเท่านั้นนะครับ
เพราะว่าคู่กรณีของชายเสื้อขาวที่ชักมีดขึ้นมาแล้วทำท่าจะไล่แทงเขาเนี่ย
ที่เขาวิ่งหนีไปเนี่ยเขาไปตามตามญาติมานะฮะ
ญาติกลับมาพร้อมกับมีดยาวเหมือนกัน
โห อ่านี่เป็นยังไง

แล้วยืนรออยู่ตรงนู้นอีกคนนึง

แล้วคุณจบไหม ผมอยู่ผมไม่ดีอะ ขอโทษได้ไหม ฮะ ผมขอน้องผมขอโทษได้ไหมอะซิมขอโทษเขาเออโอเคนะ แค่นั้นอะ โอเคเปล่า

กันใหญ่ อ่านี่เขามาเคลียร์แทนน้อง

มือไหว้ขอโทษไปทีนึงแล้วเคลียร์กัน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

ประกอบกับตำรวจก็มาพอดีด้วยนะฮะคงมีชาวบ้านแถวนั้นแจ้งเหตุนั่นแหละ
เดี๋ยวดูท้ายคลิปนะเขาจะเดินมาแล้วก็
เดี๋ยวหาคลิปช่วงท้ายให้หน่อยที่เขาเดินไปจับไม้จับมืออะไรกัน
แล้วก็แยกย้ายกันก่อนที่ตำรวจจะมานะครับในคลิปมันจะมีอยู่นะฮะ
จังหวะตรงนี้นะทางฝั่งนู้นก็เข้ามุมไปแล้วนะครับ นี่ผู้คนแถวนั้นก็มาช่วยกันห้าม
ก็มาแล้วนะฮะสุดท้ายก็เลยแยกย้ายกันนะไม่มีอะไรที่ บาดเจ็บอะไรกันมากกว่านั้นนะครับ
เราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับได้วงจรปิดตอนที่ทั้งคู่ต่อยกันนะฮะ
ก่อนที่ชายเสื้อขาวจะชักมีดออกมาไล่ฟัน
คู่กรณีนะครับ

ชื่อเพชรนะครับ

เขาเป็นรายเดอร์ส่งอาหารปกติดิว

แถวนั้นนั่นแหละนี่วงจรปิดนะฮะ

แล้วก็ไล่กันไปตามคลิปของชาวบ้านอะ
อยู่ก็เสื้อขาวก็ชักมีดออกมา

เขามานั่งกดงานอยู่ข้างร้านสะดวกซื้อแถวนี้นะครับเขาเป็นรายเดอร์ส่งอาหารแต่ช่วงเกิดเหตุเนี่ยคนที่เล่าให้เราฟังเนี่ยเขาออกไปส่งของให้กับลูกค้าเหมือนกันก็เลยไม่
ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรมาถึงก็เห็นชกต่อยกัน

ก่อนจะมีญาติเนี่ยเขามาเคลียร์อีกทีนึง
จนสุดท้ายก็แยกย้ายกัน

เนื่องจากอีกฝั่งนึงเนี่ย
มามองหน้าดิวมือมีดก่อน

มามองหน้าดิวก่อนแล้วก็โตเถียงกัน

เหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิป น้องหยุดอย่าทะเลาะกันไม่เอาไม่เอา ผมถามน้องว่ามันเกิดเพราะอะไรมันบอกว่าเกิดเพราะมองหน้ากัน มองหน้าใช่ไหมพี่
แล้วทีเนี้ยรอบแรกผมไม่รู้ มันมันต่อยกันต่อยกันแล้วทีเนี้ยเขาบอกผมว่า ต่อยกันแล้วไอ้มีดทำกับข้าวอะมันก็หยิบออกมาแล้วมันก็ทิ้งแล้วก็ไปต่อยกันรอบสองรอบสองผมขับมาผมก็ไปห้ามตรงนั้นแล้วก็มาแล้วทีเนี้ยอีกคนนึงอะที่เกิดเหตุเขาไปเรียกพวก เรียกพวกแล้วทีเนี้ยเขาชักมีดออกมา

แล้วทีนี้ก็คุยกันถามว่าจบไหมจบไหม

ไม่มีใครมาแจ้งความแต่ตำรวจไม่นิ่งนอนใจนะฮะถือว่าเป็นคดีอาญานะครับ
มีอาวุธมีดกันด้วยนะครับไม่ใช่แค่สองอีกคนนึงมาก็มีมีดอะนะ
แม้จะมาเคลียร์แต่ก็มีมีดมายังไงก็ต้องเรียกมาดำเนินคดีเรื่องทะเลาะวิวาท
แล้วก็เรื่องอาวุธมีด นี่ฮะท่านผู้ชมครับนี่คือภาพที่ตำรวจเนี่ย
เรียกทั้งสองฝั่งมาแล้วดิวนะดิว คนถือมีดเสื้อขาวในคลิปซึ่งจะผมยาวกว่านะครับ
อีกคนนึงคือโอ๊ตคู่กรณี ที่ผมสั้นที่ถูกดิวเนี่ยชักมีดมาแล้วก็ไล่วิ่งไล่ไปเนี่ยนะฮะ
ก่อนที่โอ๊ตจะไปตามญาติมามาเคลียร์เนี่ยนะครับ เอาทางดิวก่อนนะครับดิวบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดจากการมองหน้ากันจริงจากนั้นก็เข้าใจผิดกันเลยชกต่อยกัน มีดที่ผมชักออกมาเนี่ยผมแค่ขู่
เป็นเป็นผมผมก็ไม่อยู่หรอกฮะ แหมขู่อะไรวิ่งขนาดนั้น หลังจากเกิดเรื่องก็ขอโทษกันหมดแล้ว
มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบส่วนโอ๊ตนะครับโอ๊ตบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
โอ๊ตแวะมาซื้อน้ำกับแฟนแถวนั้น แล้วดิวเนี่ยมามองหน้าโอ๊ตก่อน
ไม่ได้มองแค่ตรงนี้นะโอ๊ตบอกมองผมตั้งแต่ต้นซอยแล้ว ผมก็ไม่สนใจว่าอยากจะสนใจอะไร
แต่ดิวเนี่ยมองหน้าไม่หยุดจนมาซื้อน้ำกับแฟนก็ยังมองอยู่
ผมก็เลยหันไปมองกลับ เท่านั้นแหละก็เลยเป็นอย่างนี้นี่นี่มองกันเหรอมองมองม องอืม เห็นไหมฮะ เอาเป็นว่าจากนี้ไปเนี่ยเขาบอก ไม่ติดใจอะไรกันแล้วตำรวจ ก็เรียก ค่ะ อา อืม ค่ะ
มาเคลียร์อีกรอบนึงแล้วก็ให้จับไม้จับมือกัน ว่าให้เลิกแล้วต่อกันจ
ไปในที่สาธารณะไง อันนั้นก็ต้องดำเนินคดีแต่ตรงนี้คุณต้องจบนะเอาจับมือกันหน่อย
กว่าแม่กว่าโอ๊ตจะหันไปมอง
เอานะเอาเป็นว่ายังไงก็แหมยังไงมันต้องเจอกันอยู่ดีนั่นแหละคนแถวนั้น